เรื่องราวของทีมพรีโอลิมปิกนะครับที่เดินทางไปที่กาต้า
เพื่อไปชิงตัวสามใบสุดท้ายไปโอลิปิกเกมที่บราซิลในช่วงกลางปีนี้เดือนสิงหาคมนะครับ
ล่าสุดนั้นซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองนั้น
ยังไม่ให้นักเตะที่มีอาการป่วยสามคนนั้นมาซ้อมรวมกับทีมนะครับ
แต่ว่ามีการป้องกันโดยให้ใส่หน้ากากปิดปากครับ
การลงซ้อมยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับขุนพลนักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ชุดไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย อันดับหนึ่งถึงสามนะครับ
ก็จะได้เป็นตัวแทนของเอเชียไปเล่นในโอลิมปิกที่บราซิลครับ
สภาพทีมล่าสุดนั้นธนบูลเกษารัฐทิสตองโดแล้วก็ธนาศิษริพลา
ยังป่วยอยู่ครับโดซิโก้ก็บอกว่า
มีการป้องกันไข้หวัดระบาดในแคมป์ทีมชาติ
การให้นักเตะที่ป่วยนั้นสวมหน้ากากอนามัย

ก่อนจะให้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเกมอุ่นเครื่องตอนนี้ตัดซีเรียครับ
เพราะว่าซีเรียนั้นรับปากจะอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นไปก่อนหน้านี้แล้ว
ญี่ปุ่นก็ถึงพร้อมกับทีมชาติไทยนะครับ
รวมถึงออสเตรเลียที่กำลังเดินทางไปถึง
ถ้าเกิดไม่ได้ก็จะมีทีมสแตนบายนะครับ
ทีมในลีกกาต้าก็กำลังติดต่อกันอยู่
คาดว่าจะทราบในวันศุกร์นี้ครับ
ขณะที่ธนาศิษริพลาหรือว่าเตาลินโย

อย่างเคร่งครัดแล้วก็บอกว่าเบื่อมากนะครับ
นอนอยู่เฉยมาสองวันอยากจะกลับมาซ้อมเต็มทีแล้ว

จอมทัพจากมาซิโรเนียจากสโมสรเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
แล้วก็ยังมีสันเสริญลิวัฒนากองกลางในชุดแชมป์อาเซียน
รุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีทีมชาติไทยจากบุรีรัมยูไนเต็ด
และพงศกรศรีรอดมิดฟิลวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากชลบุรี เอฟ ซี ครับ
เสริมทัพกันหนักเลยครับแบงคอกยูเนเต็ด
ขณะที่สุพรรณบุรีนะครับทีมดับสามฤดูการล่าสุดเปิดตัว
นักเตะหน้าใหม่นำโดยสินทวีชัยหัดไทยรัฐนากุล
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยจากชมบุรีเอฟซี
รัตนเพชรอาพรกองกลางจากราชบุรีครับ
ภัยทุนนทดีปีกจากแบงคอกยูเนเต็ด
และวสันโฮมแสนแบ็คขวาจากบางกอกกราสครับ
ราชบุรีกันบ้างนะครับหลังจากมีการประกาศแยกทาง
กับทางโคเซฟเฟเรกุญสือชาวสเปน
ก็ได้กุญสือชาวสเปนเหมือนกันครับ
นั่นก็คือคนโคเซโรโคมาติน
กุญซืออดีตนักเตะเอสปันยอนนะครับ

ก่อนอันนี้ เจ้าของกุญสือของสโมสรราชบุรีนะครับ
ที่ชื่อเล่นว่าปาเชต้าเคยคุมทัพโดบันเซีย
เรอัลโอเบโด กาตาเกน่าเอกูเลส
ในสเปนรวมถึงคุมทีมในลีกโปแลนด
อย่างโกโรนากีเอลเซครับ
กระแสการเพิ่มทีมไทยลีกนะครับจาก สิบแปด เป็น ยี่สิบ ทีมร้อนแรงกันแน่นอนนะครับ
วันนี้จะมีการพูดถึงในมติการประชุมของบอร์ดบริหารไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
ว่าจะชัดเจนหรือไม่เวลาบ่ายสองวันนี้ก็ต้องรอเรื่องราวคำตอบกรณีที่
บีซีเทโรฟ้องสารปกครองด้วยนะครับว่าสารจะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้
ส่วนผลกระทบที่อาจจะมีผลต่อทีมชาติไทยนั้นบิ๊กเปี๊ยกก็บอกนะครับว่า
วางแผนทั้งกรณีสิบแปดทีมและยี่สิบทีมไว้แล้วนะครับ
ก็คือโปรแกรมจะทำไว้สองแบบซึ่งก็จะเปิดซีซั่นตามกระโดดเดิมนะครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์แล้วก็ปิดซีซั่นสามสิบตุลาคม
เพื่อมีเวลาให้ทีมชาติไทยนั้นเตรียมทีมในการเล่นอาเซียนครับ
เป็นเวลาหนึ่งเดือนเป็นอย่างต่ำครับ
ขณะที่อีกหนึ่งเคสนะครับที่มีการพูดคุยวันนี้ก็คือ
ตัวเลื่อนชั้นใบสุดท้ายของสุโขทัยและนครปฐมนะครับ
ซึ่งบอร์ดบริหารจะขอให้ถอนอนุญาโตตุลาการ
เพื่อกำหนดวันแข่งขันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ทีมแล้วเนี่ย มันจะ กระทบอะไรบ้างความถี่แล้วก็การเก็บตัวของทีมชาติต่าง
เพราะเราจะต้องเปิด ยี่สิบเจ็ด กุมภาสิ้นสุด สามสิบ ตุลาซึ่งกำหนด แน่นอนแล้วขยับไปไม่ได้
แล้วก็ถ้าสรุปได้พรุ่งนี้ ก็
ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการนะนะ